พื้นที่ด้านหลังของเราทั้งสองคนจริงมันเป็นสนามย่า

ตอนนี้ค่ะเป็นยังไงอะผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครพนมสั่งแปลงโฉม
จากสนามบอลเป็นสนามก๊อฟ

พอมันมีข่าวไปในโลกโซเชียล แทบจะปิดจ็อบผอเลยอะ อา
คือถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติในกรุงเทพ
โรงเรียนใหญ่ๆนะ พอเข้าใจได้ นี่ที่ไหน อะ อะ
อันนี้ที่นครพนมเป็นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเล็กค่ะ
มันเกิดมาเป็นคำถามแต่ผอแล้วก็ทางโรงเรียนเขามีการทำหนังสือชี้แจงมานะ
ชี้แจงมาหกข้อเลยคุณผู้ชม ปรากฏพอหนังสือชี้แจงมันออกมา คนด่าหนักกว่าเดิมอีก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูข่าวเที่ยงไทยรัฐให้ดีๆค่ะนี่ไปคุยกับผอมา
แล้วไปคุยกับชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบหัวฉันจะแตกแล้วจ้ะ
เพราะอะไรล่ะลูกก๊อฟจากโรงเรียนเนี่ยมันมาที่บ้าน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนถ้าเขาทำเป็นสนามกอล์ฟแบบซ้อม drive อะไอ้ driving range อะมันจะมีมีตา ข่าย เออไว้กัน เออ อ่า ตะข่าย อ่า
ไม่ให้ลูก กอล์ฟกระเด็นออกไปนอกสนาม แสดงว่าอันนี้อาจจะมีแต่ว่าครอบคลุมไม่หมดหรอหรือยังไง ใช่ เออ
หรือเป็นแผนการในอนาคตไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคุณผู้ชมมองหน้าจอเห็นเสาสปอตไลท์ไหม
เห็นไหมคะเห็นคนที่ปีนอยู่ไหมน่ะนักเรียนนั่นน่ะ
ต้องติดสปอตไลท์เลยเหรอ หรือยังไงเนี่ย
นอกจากต้องติดสปอตไลท์แล้วใช้นักเรียนขึ้นไปติดสปอตไลท์เอามันก็กลายมาเป็นประเด็นอีกค่ะ
บอกว่าผอเนี่ยชอบกอล์ฟใช้สนามฟุตบอลมาทำเป็นสนามกอล์ฟ
อ้างว่าใช้สอนเด็กแต่มีพักพวกตัวเองเนี่ยมาเล่น
อืม ตอนย้ายมาใหม่ๆก่อนสร้างสนามเลยนะคือเดิมทีมันเป็น สนามบอลใช่ไหม ครับ
ปรากฏว่าเอาเสาประตูฟุตบอลมาเชื่อมมาเชื่อมติดกัน
โกฟุตบอลมาเชื่อมติดกันให้เด็กก็ไม่มีโกเล่นอะ
เดี๋ยวมันมีภาพอยู่อะค่ะที่มันเป็นโกประตูมาเชื่อมอยู่ติดกัน
เดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมดูนะ ซึ่งทางเฟซนี่ นี่ ภาพนี้เห็นไหม อ๋อ นี่ไง อ่า
แล้วยังไงต่อล่ะดอมพอเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะ เฟซบุ๊กของผอเนี่ยโพสต์เอาไว้
บอกว่าเมื่อ สิบหก มีนาคมเนี่ยตอนกำลังทำสนามกอล์ฟใหม่ๆเนี่ยนะ
นี่โพสต์เอาไว้ว่าอะไรในส้มที่เราไฮไลท์
มินิกอล์ฟอีกเดือนนึงมาตีได้ครับ พาสามระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา
อย่าลืมสองบาทครับเดิมพัน เออแล้วมันมีประเด็นเพราะว่าให้เด็กเนี่ย โอ้ย
ปีนเหมือนกับปีนเสาติดตั้งสปอตไลท์อะแล้วให้เด็กนักเรียนไปช่วยคนงานเทปูนอะ
พ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าเฮ้ยฉันส่งลูกหลานฉันไปเรียนหนังสือนะ
แล้วนี่โดนสั่งให้ไปปีนเสาไฟโดนสั่งให้ไปช่วยงานเทปูนมันไม่ใช่หน้าที่ของเด็กหรือเปล่า
ถ้าเป็นโรงเรียนแล้วทำสนามกอล์ฟ แล้วติดสปอตไลท์ด้วยแสดงว่าจะมีการตีกอล์ฟตอนกลางคืนนะสิ ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่พ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นเดือดเป็นร้อนพอเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมชาวบ้านชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนี่
โพสต์รูปลูกก๊อฟค่ะเพราะว่าอะไรมันลอยมาไงจากโรงเรียน
จะโดนหัวผู้เท่าผู้แก่จะแตกเอาสิแล้วกระจกกระจกจะแตกเอาสิ
ซึ่งคือก็สรุปมาแหละบอกสาเหตุที่สร้างสนามกอล์ฟเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้มัธยมมีหลักสูตรก๊อฟเบื้องต้นอันนี้เป็น หนังสือชี้แจงนะอืม
แล้วก็ที่เด็กบอกว่าจะเตะฟุตบอลเอาทำยังไงเลยไปอีกสองโลเอง
ไปไกลอีกหน่อยที่สนามอำเภอเรนูนครมีมีสนามบอล
แล้วเด็กติดยาเพราะไม่มีสถานที่ออกกำลังอันนี้ไม่ต้องมาโทษเลย
ไม่เกี่ยวกันจริงโรงเรียนมีหน้าที่จัดสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ
แล้วเรื่องลูกกอล์ฟเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าอาจจะมีบ้าง
แต่กำลังหาวิธีการทำให้มันปลอดภัยอยู่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

อืม ทีนี้เข้าไปส่องดูซิดูใน เฟซบุ๊ก ของผอ.เป็น ยังไงคะ เขา
โพสต์ไว้ สิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ
ท่านผอ.บอกว่าตักบาตรหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยค่ะ

งานนี้แหละคุณผู้ชมฮะ รถทัวร์มา

เข้าไปทวงถามว่ากอล์ฟเป็นกีฬาของคนเจนแซดจริงดิ
ยุคที่กอล์ฟเฟื่องฟูต้องย้อนไป ยี่สิบ กว่าปีสมัยไทเกอร์วูดเลยนะ
เจนนี้เขาเล่นกีฬาอีสปอร์ตกันแล้วผอ.
แฮชแท็กทวงคืนสนามฟุตบอล
บางคนถามว่าให้เด็กเล่นกอล์ฟแล้วอุปกรณ์อะ

พอมันเป็นประเด็นแบบนี้อยากฟังเสียงผอ.หน่อยไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองฟังเสียงผอกันเลยค่ะชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่ายังไงค่ะ
เรื่องกอล์ฟนั้นเป็นเพียงทางเลือกกีฬาทางเลือกอย่างหนึ่งในในหลักสูตร
ซึ่งเราได้ทำบรรจุในหลักสูตรว่า
จากเดิมโครงสร้างหลักของหลักสูตรนั้นมันเป็นหลักสูตรแกนอยู่แล้ว
เตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์
เราก็ได้รับการบริจาคมาจากพวกเพื่อนนักกอล์ฟที่อยู่ในระดับจังหวัดระดับประเทศ
ก็คงจะได้ยุติบทบาทในเรื่องสนามกอล์ฟทันทีนะครับ
เพราะว่าคงไม่มีความจำเป็นในหลักสูตรต้องแก้ไขแล้วล่ะ
เพราะมันไม่สอดคล้องความต้องการของชุมชนเรา
นี่ไงผอบอกมาแบบนี้ค่ะชี้แจงแบบนี้ว่า
ทดลองใช้พื้นที่สนามฟุตบอลของเรียนบางส่วนเป็นสนามไดกอล์ฟ

พอมันมีกระแสมาแบบนี้ก็เลยขอยุติหลักสูตรนี้
ทีนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง
สั่งให้โรงเรียนเนี่ยคือต้องฟังต้องฟังชุมชนเป็นหลักนะ ก็ ครับ
ที่ยุติหลักสูตรกอล์ฟไปก็เป็นการลดความขัดแย้งนะคะ